การฟื้นฟูโขนโดยครูละครได้ทำให้ท่ารำของโขนและละครกลมกลืนเข้าหากัน
แต่ตัวละครที่เป็นยักษ์หรือลิงนั้นต้องหัดรำท่ายักษ์และท่าลิงตามแบบของโขน
เนื่องจากความเก่าแก่ของนาฏศิลป์ไทยแม่ท่าของลิงซึ่งเคยมีอยู่หกแม่ท่านั้นได้สูญหายไปหนึ่งแม่ท่า
ยังฝึกสอนกันต่อได้เพียงห้าแม่ท่า แต่ละแม่ท่ามีความยาวประมาณยี่สิบนาที
ซึ่งครูนาฏศิลป์แต่โบราณได้เอากิริยาต่างๆของลิงเช่นท่าขู่ท่าหลบ ท่าเกาท่าตีลังกาและท่าจับแมลงวัน
มากำหนดให้เป็นวินัยของลิง เมื่อแสดงออกคนดูก็รู้และเข้าใจว่าเป็นลิงทันที
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน